คนจากก้าวไกลออกมาพูดกันเยอะมากจริง

คนแรกก่อนเลยละกันนะคะคุณวิโรธค่ะ
คนนี้ทั้งโพสต์แล้วก็พูดให้สัมภาษณ์ด้วย
คุณวิโรจน์เนี่ยออกมาโพสต์ ห้า เหตุผลที่ไม่เชื่อว่าเพื่อไทยจะดึงภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์มาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ต้องยอมรับว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากระแสข่าวดันก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน แล้วเพื่อไทยไม่ว่าจะไปเลือกจับเอง หรือว่าส่งไม้ต่อให้ภูมิใจไทย และเป็นฝ่ายถูกจับมือร่วมตั้งรัฐบาลเนี่ยมันออกมาเยอะมาก
คุณวิโรธก็เลยออกมาโพสต์ห้าเหตุผลนี้นะคะ
เหตุผลที่หนึ่งค่ะคุณวิโรธบอกว่า ถ้าเพื่อไทยจะรวมกับภูมิใจไทยแล้วกดดันให้ก้าวไกลโหวตให้ ประชาชนจะตั้งคำถามว่า ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่จับมือกับก้าวไกลให้แน่น แล้วไปเจรจากับภูมิใจไทยให้โหวตให้ล่ะ แบบนั้นดีกว่าไหม
เพื่อไทยเอาเปรียบก้าวไกลเกินไปไหม เพราะก้าวไกลก็เสียสละถอยให้หมดแล้ว ทั้งประธานสภาและแคนดิเดตนายก
รัฐบาลแค่ สองร้อยหกสิบสอง เสียงเป็นรัฐบาลที่ไร้เสถียรภาพพรรคร่วมจะมีการต่อรองกระทรวงสำคัญหนักมากน่าจะมีการบีบเยอะขึ้น
เพื่อไทยจับมือกับก้าวไกล แต่ภูมิใจไทยไม่โหวตให้ ทั้งๆที่เป็นการปิดสวิตช์สว ถ้าอย่างนั้นทำไมก้าวไกลต้องยอมจำนนต่อสว และโหวตให้เพื่อไทยไปจับมือกับภูมิใจไทยด้วย
และข้อสุดท้ายข้อห้า เพื่อไทยจะดึงประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลด้วย แล้วจะอธิบายกับวีรชนคนเสื้อแดงที่เสียชีวิตจากการถูกล้อมปราบปี ห้าสาม ว่าอะไร
ไปตั้งรัฐบาลกวกๆสองร้อยหกสิบเสียงอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่มีเสถียรภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากกว่ามาก เรียกยากแบบเป็นไปไม่ได้เลยใครจะไปโหวตให้
ไม่มีทางหรอกถ้าเพื่อไทยทำอย่างนั้นนะหักหลังประชาชนนะครับหักหลังก้าวไกล แล้วยังเขาจะมีหน้ามาขอก้าวไกลให้โหวตไม่ให้
อีกพรรคหนึ่งเท่าไหร่ล่ะสวเขาไม่ได้มาโหวตงบประมาณให้ได้นะสองร้อยสิบเสียงมันจะอยู่ยังไง

เอ้า คุณจะได้กระทรวงอะไร
ภายใต้รัฐบาล สองร้อยหกสิบ เสียงถูกต่อรองหนักอยู่แล้ว
ผมว่า พรรคเพื่อไทยไม่พาตัวเอง
เข้าไปสู่มุมอับทางการเมืองอย่างนั้นหรอก
อ่าคุณวิโรธบอกรัฐบาลอะไรนะ

สูตรมองโลกสวยของพักเพื่อไทย
เดี๋ยวเอาเสียงคุณวิโรธตอนต้นอีกสักทีนึงสิ

รัฐบาลกวกสองร้อยหกสิบเสียงอย่างเงี้ย

ไปไม่ได้เลย กรวกดิฉันต้องเปิดดิกชันนารีไหมคะว่ากรวกแปลว่าอะไร
ไม่มีทางหรอกถ้าเพื่อ ไทยทำอย่าง นั้นนะหักหลัง ประชาชนคุณวิโรจน์ คงจะมอง ว่าโอ้โหมันสองร้อยหกสิบเสียงเนี่ยมัน

กรวกแปลสั้นคือไม่มีสมรรถภาพ
ไม่มีประสิทธิภาพไม่มีฝีมือ
ทำทำอะไรมันก็คงลำบากไปหมดนั่นแหละใช่ไหม
อ่า
คุณช่อมายังไงคุณช่อยังเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา

ไปที่ราชบุรีก่อนค่ะเห็นบอกว่าเอ๊ะมีนัดกินข้าวกันแบบ
ไม่เป็นทางการของสสและแก่นำก้าวไกลนะคะ
มีพลตำรวจตรีสุพิสารพักดีนรนาศ
คุณอมรรัฐโชคปมิตกุลคุณสุเทพอู่อ้น
คุณกายนัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์คุณนกรพงศ์สุพนิมิตรกูล
แล้วก็มีสมาชิกพักส่วนหนึ่งด้วยเขาไปนั่งกินข้าวกันนี่ค่ะ
ก็มีการพูดคุยกันถึงจุดยืนของก้าวไกล
ก่อนจะโหวตนายกคนที่สามสิบด้วย
คุณกายนัชชาสสกมในฐานะรองเลขาธิการพักเก้าไกล
ก็บอกนะคะว่าทางออกที่มันจะไม่ทำร้ายจิตใจประชาชนในวันนี้
และผูกพันไปถึงอนาคตอีกสี่ปีข้างหน้า
คือการรอสิบเดือน ให้สวหมดอายุ
ตั้งรัฐบาล สามร้อยสิบสอง เสียงตามความต้องการประชาชน
แต่ถ้าไม่อยากรอนานก็ต้องร่วมกันอย่างจริงใจ
ดันมาตรา สองเจ็ดสอง ปลดล็อกอำนาจมืด
ให้อำนาจประชาชนได้บริหารประเทศสี่ปีอย่างสง่างาม
ถ้าจับมือไปด้วยกันใครก็ทำอะไรเราไม่ได้
อย่ากลัวถูกยึดอำนาจเพราะขนาดยอมทุกอย่างเขาก็ยึดมาแล้ว
อย่าไปยอม ตั้งคนที่เขาส่งมาเพราะตั้งตามเขาขอมา
ทุกอย่างเขาก็เอาคนเหล่านั้นมาแว้งกัดอยู่ดี
จดจำการถูกหลอกลวงทุกครั้งในอดีตให้ได้

สับขาหลอกว่าไม่มีลุงแล้วจะกดดันให้โหวตกันไปก่อน
ใครจะเชื่อก็เชื่อไป ผมไม่เชื่อเข้าใจตรงกันนะครับ การที่จะให้ก้าวไกลร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าควรที่จะหยิบยกมาพูดคุย แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบด้วย แต่วันนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเลย อยู่ดีๆ มาบอกให้เราเดินหน้าต่อเสียสละโดยการโหวตให้ แล้วเรายังไม่ได้บอกเลยว่าเราจะถอยหรือเราจะ ร่วมรัฐบาลหรือเรา
ฝ่ายค้านไอ้อย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
คนถัดไปคุณอมรัตน์โชคบมิตรกุลค่ะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล บอกว่าก่อนหน้านี้ที่ตอนแรกเพื่อไทยบอกว่าจะมีการประชุมแปดพรรคร่วมในวันพรุ่งนี้ใช่ไหม ไหนล่ะ ไม่เห็นมีการติดต่อนัดหมายมายังแกนนำพรรคก้าวไกลเลย ถ้าจะประชุมกันจริงๆเนี่ยก็บอก ครับ
หรือถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็พูดให้มันเป็นรูปธรรมกับพี่น้องประชาชนไปเลยไหมล่ะว่ายังเหลืออะไรใน เอ็ม โอ ยู ที่จะยอม
เราไปใช้สิทธิ์กันนะตกลงมันจะไม่เป็นอย่างที่เราเลือกหรอ อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความเสียใจ เสียเวลา เสียความรู้สึก ถ้าจะโหวตให้
ต้องมีความชัดเจนก่อนว่าใน เอ็ม โอ ยู ที่เราทำร่วมกัน ยี่สิบสาม ข้อปฏิรูปกองทัพกระจายอำนาจ การฉีก เอ็ม โอ ยู เนี่ยก็ต้องอธิบายให้ชัดเจนว่าฉีกข้อไหนบ้าง แล้วข้อไหนยังจะทำอยู่ อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความ เสียใจ เสีย เวลา ส่วนคุณ นนท์ไพศาลลิ้มเจริญกิจสส นนทบุรี
เขตแปดพรรคก้าวไกลโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าโหวตเดียวที่ผมจะมอบให้
คือโหวตพิธาเป็นนายกตามประสงค์ของประชาชนเท่านั้น
ตัวเลือกอื่นขอผ่านนะครับขอบคุณครับ
คือถ้าดูจากท่าทีของสอสอพักก้าวไกลในขณะนี้เนี่ย
นั่นเท่ากับว่า คืออ่าขอขอดูเมื่อกี้หน่อยได้ไหมอ่า
ที่สสนนทบุรีของพระเก้าไกลได้ได้
บอกโหวตเดียวที่จะโหวตคือโหวตพิธาเป็นนายกอะค่ะ

คือนั่นเท่ากับว่าสสพักก้าวไกลมีท่าทีในขณะนี้ก็คือ
ไม่เป็นฝ่ายค้านใช่ไหม

หรือแกนนำพักคุณกายบอกก็ตาม

ยังไงก้าวไกลไม่ถอยเป็นฝ่ายค้าน
แล้วถ้าเป็นชื่อนายกคนอื่นนี่
อันนี้คงไม่ใช่มติภักดิ์อันนี้เป็นสอสอ

บอกถ้าไม่ใช่ชื่อพิธาผมก็ไม่โหวตให้

พักเพื่อไทยเนี่ยต้องรอคุยกับทาง

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพตรงนี้หน่อยนะฮะ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มีเรื่องของสูตร

ซุปเปอร์ดีลฮ่องกง ค่ะ ซุปเปอร์ดีลฮ่องกงที่คุณชูวิทย์บอกใช่ไหม ก็คือมีข่าวว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ แกนนำคณะก้าวหน้าอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ไปคุยกับคุณทักษิณที่ฮ่องกง ใช่ไหมฮะอ่าแล้ว ค่ะ
ก็มีภาพตอนที่คุณธนทรเนี่ยเดินขึ้นตึกอะไรแล้วก็นักข่าวไปรอสัมภาษณ์กัน
แต่ข่าวเนี่ยคือคุณธนทรไปเมื่อ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม

วันนี้คุณช่อพันนิกามาคุยกับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะฮะ
ขอดูภาพคุณช่อเลยนะ นี่นะฮะ ผมก็ได้ถามหลายเรื่องนะครับ
โดยเฉพาะ เรื่อง ที่ว่า เอ๊ะ คุณธ นาธรคุณ ทักษิณเนี่ย ก้าวไกลจะยอมเป็น ฝ่ายค้าน แล้ว ร่วม ทำงาน ก็ช
เขาคุยกันเรื่องสูตรไม่มีก้าวไกลไม่มีลุงเนี่ยจริงไหม
มันมีอยู่จริงไหมสูตรนี้มันเคยได้ยินเข้าหูมาบ้างไหม
ก้าวไกลจะยอมถอยเป็นฝ่ายค้านถ้าไม่มีสองลุงเนี่ย
จะโหวตนายกให้เพื่อไทย ลองฟังคุณช่อก่อนนะฮะ ค่ะ
ดูปากของดิฉันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้าวไกล ไม่ว่าจะเป็นก้าวหน้า
ไม่เคยมีการไปตกลงกับพรรคเพื่อไทยว่าถ้าไม่มีสองลุง
ก้าวไกลจะยอมเป็นฝ่ายค้านแล้วโหวตให้กับพรรคเพื่อไทย
ที่มีแคนดิเดตเป็นคุณเศรษฐา เราไม่ได้บอกว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นนะ
แต่เราบอกว่าไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลหรือก้าวหน้า
ไม่เคยมีใครไปตกลงกับพรรคเพื่อไทยแบบนี้ ยังไม่มี
สังเกตการณ์ นี่คือคำยืนยันที่คุณช่อพนิกาวานิชกรรมการบริหารคณะก้าวหน้านะครับ
บอกกับผมในรายการเปิดปากกับภาคภูมิบอกไม่มี
ไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลหรือว่าก้าวหน้าไม่เคยตกลงกับเพื่อไทยว่าถ้าไม่มีสองลุง
ก้าวไกลจะยอมเป็นฝ่ายค้านให้ และจะโหวตนายกให้เพื่อไทย
ไม่เคยตกลงกับพักเพื่อไทยแบบนี้ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องการโหวตให้คุณเศรษฐาแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
คุณช่อพันนิกาบอกว่า ไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวนี้นะว่า
เมื่อไม่มี ก้าวไกล แล้วเนี่ย สมการใน การ จัดตั้ง รัฐบาล ของทางเพื่อไทยจะง่ายขึ้นอาจจะ ทำว่า ตัดสินใจทางการเมืองไม่ได้เลย แต่ เราได้พิสูจน์เห็น คือ อย่างที่ บอกเนี่ย
แล้วก้าวไกลเนี่ยจะโหวตให้โดยยอมไปเป็นฝ่ายค้าน
ถามว่าข่าวนี้ออกมาใครได้ประโยชน์ ไม่ต้องตอบช่อก็ได้เกรงใจ
ประชาชนตอบกันเองว่าข่าวนี้ถูกปล่อยออกมาใครได้ประโยชน์
ใครได้ประโยชน์ก็คนนั้นแหละค่ะเป็นคนปล่อย

ฉันคิดว่าคนที่กำลังอยากเป็นรัฐบาลมาก แต่ก็กลัวประชาชนด่า
ก็เลยพยายามที่จะปล่อยข่าวออกมานะคะว่าเขาดีลกันแล้ว
ตกลงกันแล้วเรียบร้อยคุณจะมาพูดอะไรอีก
ก็นี่ไงก้าวไกลเขายอมแล้ว
คุณช่อพันนิกานะครับก็ ยังบอกว่ามีคนพยายามปล่อยข่าวนี้นะฮะ
แล้วเธอก็ยังงงอยู่ว่าตัวแทนจากก้าวไกลเนี่ยไปตกลงกันตอนไหนทุกคนไม่มีใครรู้เลยทั้งสิ้นนะครับ
อย่าว่าแต่เรื่องดิวเลยนะคุณช่อพันนิกาบอกทุกวันนี้เนี่ย
พักก้าวไกลเนี่ยจะได้รับแจ้งข้อมูลข่าวสารอะไรต่างจากทางพักเพื่อไทยเนี่ย

อ้าวเหรอคะ ไม่ไม่ได้มีการยกหูคุยกันคณะเจรจงเจรจาอะไรเขาเขาไม่ได้คุยกันเหรอคะ
ความสัมพันธ์สองพักทุกวันนี้ความสัมพันธ์เปรียบเสมือนรักทางไกล

รักทางไกลจะรู้ข่าวอะไรเนี่ยรู้จากไทยรัฐเนี่ยแหละ

ดิฉันก็เพิ่งทราบว่าที่ทางเพื่อไทยบอกว่าจะมีการเจรจาคุยแปดพรรคในวันที่สองกรกฎาคมเอ่อสองสิงหาคมโทษ ครับ

ตกลงทุกวันนี้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่าง ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเป็นความสัมพันธ์แบบรักทางไกล

เป็นรักทางไกลเพราะว่าไม่มีการติดต่อถึงกันไม่มีการเข้ามาอยู่ใกล้ชิดกันเป็นครอบครัวเดียวกันอีกต่อไปแล้ว

ตกลงนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อไทยจะนัดเราใช่ไหมแต่เขาก็ยังไม่โทรมาเลยนะแต่ไม่เป็นไรเราจะไปก็ได้ถ้าเขานัดแต่ยังไม่รู้ว่านัดที่ไหนเพราะว่ายังไม่มีการติดต่อมา
ข้าวต้มมัดนี่มันมัดแน่นแน่นแฟนมากเลยนะคือ

นัดประชุมกันยังไม่ยังต้องรู้ผ่านสื่ออย่างนี้เหรอ?
กันวันไหน อ๋อนี่เราไปตกลงกับเขาไว้แล้วเหรอว่าเราจะโหวตให้เขาเรารู้ผ่านไทยรัฐ แบบนี้เนี่ย จะให้ดิฉันพูดว่ายังไงดี ไปตก ครับ อืม เป็น
ความรักแบบใหม่แบบสับสับสนนะคะตอนนี้ สับสนค่ะ แต่ตอนนี้น่าจะรู้ข่าวแล้วมั้งเราอ่านข่าวไปแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ
ว่าคุณภูมิธรรมเขาเลื่อนนัดนะพรุ่งนี้คุณช่อ
ไม่แต่อาจจะเขาอาจจะคุยกันแค่คณะเจรจาหรือเปล่า
พอดีเพราะว่าคุณช่ออยู่คณะก้าวหน้าเลยอาจจะแบบอ๋อได้ฟังข่าวช้าไปหรือเปล่า

ผู้ที่ก็ เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลอยู่ตอนหาเสียง
แล้วจะให้ทำยังไง จะ จะจะให้ก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทยเนี่ยทำยังไง เออนั่นน่ะ สิ
เมื่อมันติดล็อกไปหมดเลย ใช่ไหมสวก็ไม่โหวตให้
สอสออีกซีกหนึ่งก็ไม่โหวตให้ แล้วถ้าก้าวไกลก็ไม่ถอยออกมา
แล้วจะทำยังไงคุณช่อพันนิกาบอกว่าทางที่ดีที่สุดเนี่ย
ก็คือก็จับกันให้แน่นอยู่อย่างนี้นี่แหละ เพราะถ้าเกิดเพื่อไทยกับก้าวไกล
มัดกันแน่นอยู่แบบนี้เนี่ยไม่มีใครขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้อยู่แล้ว
เพราะยังไงก็เสียงไม่เกินสองร้อยห้าสิบเสียง แล้วแรงกดดันเนี่ย มันไปไม่ได้
ดิฉันก็เพิ่งทราบว่าที่ทางเพื่อไทยบอกว่าจะมี พรุ่งนี้นะคะ
ตอนที่ท่านนั่งอยู่กันบนโต๊ะเจรจาลองสูตรนี้ดูค่ะ ยังไงฮะ
เพื่อไทยกับก้าวไกล จับมือกันบวกแปดพรรค
อาจจะบวกภาคอื่นด้วยก็ได้นะคะอีกนิดๆหน่อยๆ
แล้วไปบอกภูมิใจไทยค่ะ ไปบอกภูมิใจไทย บอกว่า
อย่าให้เสียงของสภาสูงก็คือวุฒิสภามีอำนาจเหนือสภาล่าง
พวกเรามีเกียรติยศศักดิ์ศรีของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ภูมิใจไทย กรุณา ช่วยโหวตให้กับรัฐบาลเสียงข้างมาก
ถ้าเพื่อไทยบอกว่าปัญหาคือก้าวไกล เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
แต่ถ้าเราจับมือกันแล้วบอกว่า นี่คือรัฐบาลที่ชอบธรรมมีสามร้อยสิบสองเสียง ปัญหาคือสว เราตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะสว ซึ่งเนี่ย
เป็นคุณเศรษฐาสวก็เริ่มมีปัญหาอีกแล้วนะ ปัญหา ถูกต้อง
ตกลงมันอยู่ที่ใคร ตกลงมันอยู่ที่หนึ่งหนึ่งสองของก้าวไกลหรือมันอยู่
ที่สวแล้วถ้าปัญหาอยู่ที่สวแล้วจับกันไปแบบนี้ตั้ง
รัฐบาลไม่ได้ไปเรื่อยๆคุณคิดว่าบรรดาในทุนเจ้าสัว
เศรษฐีใหญ่เหล่านี้เนี่ยเขาจะไปกดดันใคร อ่าสุดท้ายนะฮะ

นักข่าวก็เจอคุณธนทรอยู่ใช่ไหมตามภาพที่เห็น

แต่อยู่ตึกเดียวกัน อาคารอนาคตใหม่ แต่คนละชั้น ค่ะ

ว่าก้าวไกลจะถอยไปเป็นฝ่ายค้าน
แล้วจะโหวตให้ถ้าไม่มีสองลุงจะโหวตนายกให้

ค่ะเอ๊ะแล้ว พี่อุ๋ยพูดอย่างเงี้ยมันก็มีความคิดว่าเอ๊ะหรือมันมีดีลอื่นเหรอ ไม่ ก็
ก็นี่แหละส่วนเรื่องไปไม่ไปเนี่ยไม่รู้รู้แค่ว่าไม่มีการพูดถึงดิวนี้
ดิวนี้ใครปล่อยข่าวออกมาก็ไม่รู้
อ่าแต่พูดกันเรื่องอะไรหรือเปล่าหรือไม่ได้ไปหรือไม่พูดผมก็ไม่รู้
ทำไมพี่ไม่ถามวันนี้เปิดปากทำไมพี่ไม่เปิดปากเขา
เดี๋ยวฟังเต็มเนี่ยหลังจบไทยรัฐนิวโชว์ก็แล้วกัน